บอกนะลุงรงบอกว่างวดนี้มั่นอกมั่นใจ
ใครจะพูดว่าเลขอะไรก็แล้วแต่เลยแกมั่นใจว่าเลขของแกถูกแน่
ถูกจากอะไรเพราะว่าอะไรเพิ่งซื้อรถป้ายแดงมาแล้วเลขทะเบียนรถนี่แหละ
ลุงรงมั่นใจว่างวดนี้มาแน่คุณผู้ชมจำกันได้ไหม
ลุงรงเนี่ยเพิ่งไปถอยรถเบ้นป้ายแดงมาหมาดใช่ไหม

เลขทะเบียนของลุงรงก็คือฮอนกฮูก
ใครที่คิดว่ากำลังจะไปตามเสี่ยงโชคหาดูหน่อยสิ
อาจจะหาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
ลุงรงแกบอกกับบันเทิงไทยรัฐมาว่า
ลุงเนี่ยกว้านซื้อมาหมดประเทศแล้วมั้ง

ลุงรงบอกว่ามีเซนต์ว่างวดนี้นะมันจะมา

แกบอกว่าแกเคยปุ๊บปั๊บรับโชคจากเลขทะเบียนรถแบบนี้

งวดนี้ก็เลยจัดไปหน่อประมาณสี่ร้อยใบพี่แจ๊ค
แล้วซื้อหนักขนาดนี้กะว่างวดนี้โอ้โหได้เฮแน่นอน

ฟังเสียงลุงรงกันสักหน่อยค่ะ
มั่นใจอะไรขนาดนั้นลุง
ของเนี่ยลุงกว้านซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้ว
สองสองหนึ่งนี่กว้านทั้งประเทศแล้วตอนนี้

ลุงมีเซนส์เรื่องเรื่องออกรถแล้ว
รถของลุงชอบหวยออก ไม่รู้เป็นไงนะถ้าออกมาหนึ่งสองสองหนึ่ง

เรียกลุงไม่หันนะบอยรู้ด้วย

ธันวารู้กันว่าจะเรียกลุงแล้วยังหันอยู่หรือเปล่า
ขนาดนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะ

แต่ที่ไม่ต้องรอเลยก็เรื่องทำมาหากิน

นอกจากร้านครัวลุงรงแล้วนะคะ

ลูกค้าแห่มาจับจองกันแบบกลางเต็นต์ช่วงนี้อากาศดีถูกไหม
มีเช่ากระท่อมกันด้วยนอนเต็นต์กันแบบคึกคักเลย
และช่วงนี้อากาศแบบสบายคุณผู้ชม
ลุงรงบอกว่าช่วงปีใหม่จองเต็มหมดแล้วนะจ๊
จริงเนี่ยนะบอกเลยว่าที่ทำทำเนี่ยไม่ได้หวังรวยนะ

เออลงทุนเป็นแสนรายได้ค่าเช่าแค่ไม่กี่ร้อยเอง
แต่ว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะความสุข

มาอยากให้คนมาเที่ยวไม่ไม่
เป็นไม่ใช่เป็นนักธุรกิจจ๋าที่เห็นเงินเป็นใหญ่
เป็นไงที่พักลุงรงหลักร้อยบาทเท่านั้นเอง

แต่ที่สำคัญคือสั่งอาหารร้านแกมารับประทานได้
ฟินเวอร์ค่ำคืนของคุณแฮปปี้แน่นอน
ใช่ว่าแล้วก็อยากไปแต่ว่าเต็มแล้วพี่แจ๊ค
พวกเราสามคนอดเอาไว้ปีใหม่ปีหน้าก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาด
ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ